อะค่ะ เราเราอยากให้มาดูแลเราบ้าง
เขาอะมาขูดรถเราก่อน มาขูดรถประตูซ้ายประตูขวาแล้วก็แก้มรถ แล้ว
เราก็ไปแจ้งความแล้วแล้วลูกเขยเขาก็โทรมาโทรมาติดต่อเราเพื่อที่จะ
ประนีประนอมขอชดใช้ค่าเสียหายนะเขาก็อ้างอะว่าพ่อเขาหลอน
สติไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่คนสติไม่ดีอะมันไม่ใช่อะค่ะตื่นเช้ามาเขาทำกิจกรรมของเขาเหมือนคนปกติเลย
ไปซื้อข้าวให้หมามาเวฟข้าวกินดูแลตัวเองซักเสื้อซักผ้าอะไรเพราะเขาอยู่คนเดียว
ทำเขามา ไล่ฟันพวกผมเมื่อก่อน ครับ ก็เลยแจ้งความไว้แล้วก็ไกลเกลี่ยกันเสียตังค์ให้ เขามีดมาไล่ฟัน เหรอ
บ้านผมกลัวครับบางทีนอนอยู่ก็ต้องระวัง
เสียงก๊อกแก๊กนี่ผมก็เตรียมตัวไว้แล้ว
เคาะบ้านนี่อ้าวเริ่มแล้วผมก็ นิ่งไม่ไม่ได้นะครับ
ถ้ามาผมก็พร้อมบวกอะ หนูอยู่
อยู่บ้านตลอดเนาะก็มีเด็กมีเด็กมีหลาน

หมาเนี่ยเขาเขาเขาปล่อยออกตลอดเลยนะ

เขาก็เขาก็เอาออกมาอีกเอาเข้าไปเอาเข้าออกเนี่ย
ซอยบ้านเขาเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย
เขาต้องมาส่งเด็กเด็กตอนเย็นเขาเลิกเรียนนะ
เขาต้องลัดมาซอยนี้เข้าทะลุนะเขาเพราะว่าเขากลัวหมา
น่ากลัวมากเลยหกโมงเจ็ดโมงเนี่ย
ได้ยินเสียงเขาเขาเขาจะเคาะเคาะในบ้านเขาแหละ

แล้วเขาก็จะจะเข้าไปได้ประมาณอีก

จะมีก็แล้วแต่จนนะเนี่ย